แต่ว่าเราก็ยังตามข่าวนี้กันอยู่ต่อเนื่อง
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันหลายคนก็จับตามองเหมือนเดิม
ก็คือเรื่องของการโยกย้ายแต่งตั้งตำรวจนั่นเอง
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะคะคุณเศรษฐาทวีสินก็นั่งเป็นประธานกตรด้วย
เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวติดตามได้ใน
ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายสวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณขวัญคุณคิงคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่คุณขวัญบอกวันนี้ขอหลบข่าวสงคราม
มาดูข่าวเรื่องโยกย้ายตำรวจ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ
และเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตคนความเป็นอยู่ของคนไทย
มากเลยครับเรื่องของตำรวจนี่แหละ มันเป็นสารตั้งต้น
ที่จะทำให้วงการตำรวจดีขึ้น หรือย่ำแย่อยู่ตรงการโยกย้ายแต่งตั้ง
ซึ่งเมื่อวานข่าวที่ออกมา ก็ ก็เป็นข่าวที่ได้รับการชื่นชมเยอะ
ว่าการโยกย้ายแต่งตั้งคราวนี้ ไม่มีเสียงยี้
ไม่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ในเชิงลบ
แม้กระทั่งนายกก็บอกว่าเป็นการโยกย้ายที่เรียบร้อยดี
เมื่อวานนี้มีการโยกย้ายตำรวจชั้นผู้ใหญ่

ผบตร ขึ้นเป็นรองผบตร ย้ายผู้บัญชาการ ขึ้นไปเป็นผู้ช่วย
ผบตร ย้ายรองผู้บัญชาการขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการ
นี่เรียกว่าระดับอาวุโส ฉะนั้นอยากให้ ท่านผู้ชมจับตาดูสองสามประเด็น
ประเด็นที่หนึ่ง ตำรวจอาวุโสเกรดเอผงาดนี่หัวข่าวบอก
หัวข่าวประเด็นที่สองเศรษฐาปลื้มกตร ชมจัดโผวางคนได้ดีที่สุด
สามไม่มีเสียงยี้จากสื่อและแวดวงตำรวจด้วยกัน
ผมอยู่กับตำรวจอยู่กับข่าวตำรวจเคยเป็นวิทยากรหลักสูตรของตำรวจ
นี่น่าจะเป็นครั้งแรก ที่มีปรากฏการณ์แบบนี้
ฉะนั้นวันนี้จะขอคุยกับ
กตรท่านหนึ่งที่ ที่ท่านต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในการโยกย้ายตำรวจ
แล้วท่านก็เป็นกตรผู้ทรงคุณวุฒิ
แปลว่ามาจากการเลือกตั้งของตำรวจ
พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์อยู่ในสายแล้วนะครับ
สวัสดีครับท่านท่านเอกครับ
ครับ สวัสดีครับพี่สุภาพครับ สวัสดีครับ
ดูภาพรวมแล้วการโยกย้ายเมื่อวานเนี่ย

เพราะว่าก็อย่างที่เคยได้เรียนกับคุณพี่สุภาพไว้นะครับ
ว่าในบริบทของกฎหมายใหม่เราก็คาดหวังว่า
มีความสำคัญในเรื่องของอาวุโสความรู้ความสามารถ
อย่างจริงจังไม่ให้มีผู้ใดมาใช้อำนาจหรือ
โดยไม่ชอบเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้งทั้งสิ้นครับ

ทีนี้ ตอนนี้ย้ายระดับผู้ใหญ่

จากผู้ช่วยขึ้นเป็นผบเป็นรองเนี่ยมีไม่กี่คน
จากผู้บัญชาการขึ้นไปเป็นผู้ช่วยก็มีไม่กี่คน
แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ย มันจะลงไปถึงระดับผู้การจังหวัด
ลงไปถึงระดับผู้กำกับ ที่ผมเคยถามว่า
พอลงไปถึงในระดับนี้เนี่ยกตร.
กตรจะตามไปดู จะไปสอดส่องดู
ว่าใคร ที่ถูกเสนอชื่อขึ้นมาเนี่ย
ถูกเสนอชื่อขึ้นมาได้รับการเสนอชื่อขึ้นมา
เพราะความรู้ความสามารถเพราะอาวุโส
หรือเพราะเส้นสายหรือเพราะการซื้อตำแหน่ง
นี่ มันอยู่ตรงนั้นจะทำยังไง
ก็อยากเรียนพี่สุภาพเป็นสองประเด็นนะครับ
ถึงแม้ว่าการแต่งตั้งที่ผ่านมา
จะเป็นระดับหัวนะครับก็คือในพลใหญ่
ตำแหน่งจริงแล้วอย่างที่พี่สุภาพพูดแหละครับ
ถ้าตำแหน่งผู้ช่วยพบตรเป็นรองพบตร.
หรือผู้บัญชาการเป็นผู้ช่วยพบตร.
สองลำดับเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ากำหนดว่าอาวุโสร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่มีอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับที่พิจารณาแล้วก็ได้ถกเถียงกัน
อย่างกว้างขวางเมื่อวานนี้ก็คือตำแหน่งผู้บัญชาการใหม่นะครับ
ผู้บัญชาการใหม่เนี่ยมีตำแหน่งว่างถึงสิบแปดตำแหน่ง
แล้วก็มีผู้เป็นแคนดิเดตเนี่ยถึงเจ็ดสิบเจ็ดท่าน
ต้องต้องเรียนพี่สุภาพเบื้องต้นนะครับว่าตำแหน่งผู้บัญชาการเนี่ย
จะเป็นตำแหน่งผู้บริหารที่สำคัญในระดับรองจากผบตรไป
เพราะว่าอะไรเพราะว่าจะต้องไปเป็นผู้พิจารณาคัดเลือก
ตำแหน่งที่พี่สุภาพได้ให้ความสำคัญนะครับ ก็คือตำแหน่งผู้การจังหวัดเนี่ยนะครับ
ทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดรวมถึงผู้การตำรวจในนครบาล
พื้นที่เก้าตำแหน่งที่ที่ผมเคยได้ได้พูดตลอด
ว่าอันนี้เป็นผู้บริหารระดับกลางที่ใกล้ชิดประชาชน
ซึ่งผู้บัญชาการที่เราตั้งไปเมื่อวานเนี่ย
เราต้องให้ได้คนดีนะครับเป็นลำดับที่สองรองจากพบตร.
ก็อยากจะเรียนว่านี่เป็นที่มาที่ไป
ว่าทำไมเราถึงพิจารณาตำแหน่งผู้บัญชาการก่อน
ก็เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ผมคาดว่าท่านผบตรเนี่ยก็จะออกคำสั่งรักษาการ
โดยเฉพาะผู้จัดการหน่วยสำคัญนะครับนครบาลพหนึ่งถึงเก้า
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมีการพิจารณาสับเปลี่ยนหมุนเวียนแล้ว
คัดเลือกกันอย่างพิถีพิถันแล้วก็ภาพอย่างที่พี่สุภาพได้เรียน
ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบในเบื้องต้นนะครับ เอ่อ ครับ
เราได้ผู้อาวุโสมีความรู้ความสามารถที่เหมาะสมกับตำแหน่งทุกคน
เรียกว่าถือว่าเป็นครั้งสำคัญที่สุดนะครับ
ซึ่งเรากำหนดนัดไว้แล้วในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
เราได้ผู้บัญชาการ เราก็เน้นย้ำกำชับเมื่อวานนี้มีการพูดในที่ประชุมนะ
ท่านผบตรเนี่ย ก็ได้ รับปากรับคำว่าว่าจะไปเน้นย้ำกำชับให้ ท่านผู้บัญชาการใหม่เนี่ย
ที่จะต้องไปคัดเลือกผู้การใหม่นะครับให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามกฎหมาย
และประการที่สำคัญนะครับ ให้ดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับ
ระดับนี้อาจจะมีจำนวนมากที่อย่างที่พี่สุภาพเข้าใจถูกต้องนะครับ
ตลเนี่ยก็คงจะลงไปไม่ได้แล้วนะครับทุกภาคทั่วประเทศ
แต่เราได้เขียนข้อกำหนดการแต่งตั้งก็คือคู่มือ
คู่มือว่าเขาจะต้องไปทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ไว้อย่างชัดเจน
และเราก็จะคอยกำกับดูแลว่าเขาดำเนินการตามนั้นไหม

ผมให้ความสำคัญกับระดับผู้กำกับระดับสารวัตรระดับโรงพัก
เพราะว่าปัจจัยที่คนจะเกลียดหรือรักตำรวจเนี่ย
มันไม่ได้อยู่ตรงผบตรรองผบตรผู้ช่วยผบตรผู้บัญชาการ

แต่คนที่เป็นผู้กำกับอยู่บนโรงพัก

คนที่เป็นพนักงานสอบสวน

เหล่านี้ครับคือคนที่ต้องสัมผัสกับประชาชน
ฉะนั้นคนจะชิงชังตำรวจ

อยู่ตรงคนเหล่านี้ถูกไหมครับ

ผมผมเรียนพี่สุภาพเลยจริงแล้ว
หลักการในเรื่องการบริหารงานบุคคลเนี่ย
เราให้ความสำคัญของตำแหน่งผู้บังคับบัญชา

ระดับ แรกก็คือผบตร. ครับ

พบตรเราได้คนดีมีความรู้ความสามารถ
เมื่อวานนี้เราได้ผู้บัญชาการสี่นะครับ
ลำดับต่อไปผู้บัญชาการก็จะไปคัดเลือกผู้การ
ท่านได้ผู้การผู้การก็จะไปคัดเลือกผู้กำกับ

ซึ่งมีจำนวน หนึ่งพันหกร้อย กว่าตำแหน่งเนี่ย
ที่จะบริหารจัดการ

เพื่อดูแลให้บริการทุกสุขพี่น้องประชาชน เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคน
เป็นไปตามอย่างที่พี่สุภาพพูดทั้งหมดนะครับว่า

ตำรวจจัดระเบียบบริหารงานบุคคล
ได้ผู้บริหารตามลำดับที่ว่าไว้แล้วเนี่ย ครับ
ทุกอย่างก็จะดำเนินการไปตามที่กำหนดไว้ทั้งหมดครับ ครับ
คือคือกลุ่มพวกที่ว่านี้คือพวกที่สัมผัสประชาชน
ประชาชนไปโรงพักก็เจอคนเหล่านี้
ประชาชนทำผิดกฎหมายก็เจอคนเหล่านี้
ประชาชนขับรถเร็วก็เจอคนเหล่านี้
ประชาชนทำอะไรที่เรียกว่าผิดกฎหมายก็เจอคนพวกนี้
อันนี้สำคัญทีนี้คำถามก็คือว่า
กตร จะมั่นใจไหมครับว่าสุดท้ายขึ้นมาปีนี้เนี่ย
ข่าวลือเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง
เรื่องการวิ่งเต้นฝากฝังมีเส้นมีตัว

ผมอ้างอิงท่านผบตรต่อศักดิ์เนี่ยได้

ผมมั่นใจนะครับว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
คงจะไม่มีกรณีอย่างที่เคยพูดกันนะครับ
ว่ามีการวิ่งเต้นมีการซื้อขาย
ถ้าหากมีผมคิดว่าถ้าเราสามารถตรวจสอบนะครับ

หวังว่าคงจะเป็นไปตามที่ท่านให้ได้คำมั่นสัญญาไว้กับกับกตลทั้งหมดครับ
ครับ คือพลตำรวจเอกก็เชื่อเหมือนผมเชื่อว่า
ถ้าคนได้ตำแหน่งมา โดยไม่ต้องวิ่งเต้น ไม่ต้องจ่ายเงิน
เขาก็ไม่ไปรีดไถ เขาก็ไม่ไปแสวงหาผลประโยชน์
เขาก็ไม่ไปทำอะไรที่ทำให้ตำรวจเสียหาย
แต่ถ้าเขาได้การโยกย้ายมาด้วยการซื้อขาย ด้วยการจ่ายเงิน
โดยการต้องผ่อนเป็นงวดงวด อันนั้นน่ะแก้ไม่ได้
ฉะนั้นก็เราก็มาตั้งความหวังร่วมกันว่า
วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ จะมีการโยกย้ายแต่งตั้งระดับสำคัญ
ระดับผู้บังคับการระดับผู้กำกับ
แล้วก็อีกชุดหนึ่ง ระดับที่จะขึ้นมาเป็นสารวัตร
ก็ พลตำรวจเอกยังมีมีความหวังอยู่นะครับว่าว่าจะเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
เป็นไปตามคันลองที่ที่ควรจะเป็น
ครับก็เรียนเรียนพี่สุภาพนะครับฝากไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยความมั่นใจนะครับ
ในขณะนี้ไม่ว่าจะมีความมั่นใจในตัว ท่านผบตรต่อศักดิ์นะครับ
ซึ่ง ท่านได้พยายามอย่างยิ่งนะและได้ดำเนินการไปแล้วใน ในการแต่งตั้งผู้บัญชาการนะครับ
ผมคิดว่าท่านจะต้องควบคุมกำกับดูแลในการแต่งตั้งทุกระดับนะครับ
ให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ตามกฎหมายตามบริบท ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
พร้อมที่จะสนับสนุนบทบาทในส่วนนี้ของท่าน
ที่ได้ดำเนินการมาครับ ครับ สุดท้าย
สุดท้ายกตรโดยเฉพาะกตรผู้ทรงคุณวุฒิ ที่ตำรวจเขาเลือกกันมาเนี่ย
จะเป็นที่พึ่งให้เขาได้ไหมครับ
ยืนยันนะครับกตรผู้ทรงวุฒิทุกท่านนะครับ
กันตลอดเวลานะครับว่าจะสนับสนุนการทำงานของผบตรให้ดำเนินการตามกฎเกณฑ์
ตามข้อกำหนดที่กำหนดไว้ในเรื่องนี้อย่างเคร่งคัดนะครับ
แล้วเราก็จะช่วยกันกำกับดูแลในทุกขั้นตอน
ก็ให้คำมั่นสัญญาแล้วก็ยืนยันได้ว่าคงจะเป็นไปตามที่ท่านผบตรเนี่ยได้ ให้ให้คำมั่น
แล้วก็รับปากไว้กับ พี่น้องประชาชนในเรื่องการดำรงตำแหน่งของท่าน

ขอบพระคุณครับพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์กตรครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องของตำรวจก็อย่างที่บอกว่า
ถ้าตำรวจดีสังคมดีไม่มีปัญหา
ปัญหาจากตำรวจมีเยอะ
แล้วถ้าเขาโยกย้ายแต่งตั้งมาโดยระบบคุณธรรม
ไม่ต้องจ่ายเงินไม่ต้องไปกู้เงิน
ไม่ต้องไปผ่อนเรื่องค่าโยกย้ายแต่งตั้ง

เราก็มีความหวังครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ